เรื่องนี้หน่อยค่ะด้านหลังของเราครอบครัวใจสลายเลย
ลูกชายคนเดียว แอบปีนเข้าไปในบ้านที่เขามีการดัดแปลงเป็นพูลวิลล่า ครับ
พูลวิลล่าคือจะมีสระน้ำใช่ไหมคะแล้วสระน้ำเนี้ยความลึกประมาณเมตรยี่สิบ ครับ
น้องจมน้ำเสียชีวิตเลยค่ะ กลายเป็นสระน้ำมรณะสำหรับเด็กนะ ครับใช่ค่ะ
นี่เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเนี่ยนะคะ
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งว่าที่ภูวิลล่าหลังนี้มีเด็กจมน้ำเสียชีวิตค่ะ
ก็ภูวิลล่านี้อยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าก็เจอร่างของน้องวัยเจ็ดขวบ
คือเด็กชายสุรศักดิ์เสียชีวิตอยู่ในสระน้ำที่ภูวิลล่าค่ะ

แล้วจากการสอบถามคนที่ดูแลบ้านนะ
คือเขาก็บอกว่าจริงตอนบ่ายยังเห็นน้องก็ยังวิ่งเล่นอยู่อยู่กับยาย
แล้วตอนประมาณห้าโมงเย็นนะคะก็เข้ามาทำความสะอาดที่บ้านหลังนี้
ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นเห็นว่าน้องเนี่ยร่างเนี่ยนะลอยขึ้นมาแล้วหัวจมอยู่ในน้ำ
ตอนแรกพี่คนนี้เขาบอกว่าเขาเห็นรองเท้าก่อนนะ
รองเท้าของเด็กเอ๊ะมองไปมองมาเด็กที่ไหนอยู่ไหนยังไง
ไปในน้ำนะคุณปรากฏว่าเจอร่างเด็กฮะ
แล้วพี่เขาก็ต้องไปลากร่างของน้องมามาไว้ที่ขอบสระ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ ฟังพี่คนที่เขาไปเจอศพน้องเป็นคนแรกหน่อยค่ะ ก็พอดีจะมาเอาถังม็อบถูบ้านแล้วเปิดน้ำใส่ก็หันมามองทางสระเห็นรองเท้า ก็เลยชะเง้อดูเห็นเด็กนอนคว่ำหน้าอยู่ก็เลยวิ่งลงไปเอากระโดดลง แล้วก็เขามาพาดไปขอบสระ เมื่อสักบ่ายๆบ่ายสองบ่ายสามเขาวิ่งอยู่กับยายเขาอยู่ตอนมาทำความสะอาดใหม่ๆยายเขาก็
ไล่เรียกไอ้ก้าไอ้ก้า บ้านเขาอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมซึ่งเมื่อกี้ได้ยินไหมที่นักข่าวถาม
พี่ที่เขาดูแลบ้านบ้านน้องอยู่แถวนี้ใช่ไหม
คือน้องอยู่ในหมู่บ้านนี้ห่างจากบ้านหลังที่มีการดัดแปลงเป็นภูวิลล่าไปสักประมาณร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ
แล้วทางด้านคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของน้อง
ก็ไปติดต่อขอรับศพลูกชาย
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาวันนี้นะคะ
โดยคุณพ่อของน้องคุณพ่อขวัญชัยเนี่ย
เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนะตอนห้าโมงเย็น

แล้วตอนจะออกไปหาหมอก็เห็นว่าลูกเล่นมือถืออยู่
ตอนที่ออกมาน่ะปิดประตูหน้าบ้านเอาไว้นะ
แต่ประตูที่คุณพ่อปิดพ่อปิดไว้เฉย
พ่อไม่ได้ล็อกก็ขับรถออกมาเลย

ทีนี้พอขับออกมาได้แป๊บเดียวประมาณสักครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง

ว่าน้องจมน้ำเสียชีวิต

ไปที่บ้านที่เป็นภูวิลล่าแล้วก็แอบไปเล่นน้ำในสระ

หรือว่าอาจจะจมน้ำจนทำให้น้องเสียชีวิตนะคะ
เพราะปกติน้องเขาก็ชอบวิ่งเล่นอยู่แถวหมู่บ้านแบบนี้

ตอนผมออกไปหาหมอ
น้องเขาอยู่กับยายนั่งกินข้าว

ครับ แล้วผมก็ปิดบ้านไว้ปิดหน้าบ้านไว้
แต่ไม่ได้ล็อกคือยายเขาจะล็อก

ไม่ได้เอกใจอะไรแล้วผมก็ขี่รถออกไปเลย
เขาเปิดประตูไว้เหรอครับหน่อยหนึ่ง

เนี่ยค่ะแล้วก็สระน้ำนี้มันก็มีป้ายติดเอาไว้ด้วย
นะบอกว่าเด็กต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง
แล้วก็บอกว่าความลึกเนี่ย หนึ่งจุดสอง เมตร
ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบนะคะ

แล้วก็ให้กู้ภัยนำร่างส่งชนะสูตรเบื้องต้นที่โรงพยาบาล

แล้วก็มีการตรวจสอบแล้วนะฮะว่าจุดที่เกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิดนะคุณนะ
แม้จะเปิดเป็นภูวิล่าก็ตามนะฮะ